คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะคะคุณยิ่งรักวัชรพลค่ะก็เป็นผู้บริหารของบริษัททวินเฟรมค่ะ
เป็นค่ายละครยักษ์ใหญ่น้องใหม่ค่ะคุณผู้ชมได้เปิดตัวละครสี่เรื่องสี่รส
เรียกว่าปังมากจริงคุณผู้ชมค่ะซึ่งละครทั้งหมดเนี่ยนะคะจะ on air ทางไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
ผีกะไอ้ข้าวแกงนะคะแล้วก็แด่คุณพ่อด้วยแข้งขวาค่ะซึ่งผู้กำกับแล้วก็นักแสดง
การันตีความสนุกแล้วก็ความน่าสนใจของแต่ละเรื่องแบบน่าติดตามแน่นอนพี่แจ๊ค
โดยพี่รงนรงค์นะคะก็ได้ฝากย้ำถึงความน่าสนใจของละครทุกเรื่องด้วย
บอกว่านอกจากความบันเทิงแล้วนะคะละครทุกเรื่องนะคะยังแฝงไปด้วยแง่คิดดีให้กับคุณผู้ชมอีกด้วยค่ะ
พร้อมกับเชิญชวนแฟนไทยรัฐทีวีนะรอติดตามกันเลย
ละครแด่คุณพ่อด้วยแข้งขวาเดี๋ยวมาก่อนใครเลยเรื่องนี้
เตรียมจะออกอากาศตอนแรก หก มีนาคมนี้แล้วค่ะ อุ้ยตื่นเต้น สี่
ทุ่มทางช่องไทยรัฐทีวีของเรานี่เองค่ะ
เป็นไงไปฟังเลยค่ะ จะสังเกตว่า
ละครของบริษัทเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเน้นให้สนใจเนื้อหาสาระ แต่เรา
แฝงไว้แฝงไว้ในความสนุก
ในความน่าติดตามเพราะเราเห็นความสำคัญ
เราไปทางด้านหลังเลย นักแสดงหน้าตาดี เป็นพระเอกเป็นพระเอกเรื่องแรกของเรากับน้องนางเอกในด้านข้าง ดีมากเลยดีมากเลย

ละครเรื่องนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของคุณเหมนะก่อน จะลาโลกไปค่ะแล้วก็ในฐานะนางเอกของเรื่องเนี่ยเจ้าตัวก็อยากจะชวนให้ทุกคนนะคะ ค่ะ
มาติดตามละครเรื่องนี้กันเพื่อร่วมลำลึกค่ะ
แล้วก็คิดถึงคุณเหมกันเป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ
ก็มีนึกถึงแบบเห็นภาพเห็นแบบทีเซอร์เห็นอะไรอย่างนี้

ทำงานร่วมกันมาแบบเรื่องนั้นก็ถ่ายแบบเกือบปีเลยอะค่ะ
ถ้าเลือกได้เนอะก็อยากให้เขาแบบสร้างผลงานต่อ
เพราะเขาก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่มีความสามารถค่ะแล้วก็ตั้งใจทำงาน
จริงเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องสุดท้ายของพี่เหมค่ะ
แล้วก็เบื้องหลังคือมันค่อนข้างจะยากแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยกันนะคะ
อยากให้อยากให้ติดตามเพราะทุกคนก็ทุ่มเทแล้วก็เหมือนเป็นเรื่องสุดท้ายของเขาอะ
จะได้เห็นการแสดงความทุ่มเทของเขาด้วยค่ะ โอ้ต้องติดตามกันด้วยนะนะคะกับเปิสการ์ดบ้านทุ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใช่แล้วค่ะสี่เรื่องสี่รสรอติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะ